นักร้องชื่อดังในบ้านเรากันหน่อยนะฮะ

กับอดีตสามีแล้วก็ลูกบุญธรรม

เมื่อวานนี้ก็คือให้น้องชาย
ไปเจรจาเกี่ยวกับการ
แบ่งทรัพย์สินกับอดีตสามีไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า
ว่าใครจะได้ส่วนไหนอะไรยังไงบ้างแม้จะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันก็ตาม
ตอนนี้ก็ถือว่ากำลังใจดีขึ้นนะฮะ
แต่ล่าสุดมีการเปิดเผยจากครูเพลงชื่อดังที่แต่งเพลงให้กับสิริพรอำไพพงศ์
โอ้โหดังเยอะแยะไปหมด ครูสลาคุณวุฒินะครับอ่า
ครูสลาเนี่ยเพิ่งกลับมาจากทัวร์คอนเสิร์ตกับพี่นางสุริพร ที่ปอยเปตของกัมพูชานะครับ
แล้วก็ได้เปิดใจเอาไว้ในรายการรายการหนึ่งอ่า
โดยบอกเล่าถึงเหตุการณ์ของสุริพรอำไพพงศ์ที่เจอมากับตัว
ครูสลาบอกว่าที่ผ่านมานักร้องสาวคนนี้เป็นคนเข้มแข็งมาก
จนก็ไม่บ่น เจ็บก็ไม่บ่น แต่ครั้งล่าสุดที่เจอกัน ค่ะ
ในวันซ้อมคอนเสิร์ต ครูสลาบอกว่าเดินลงมาจากเวที
พอเจอหน้ากันกับสิริพรสิริพรก็เข้ามากอด
แล้วร้องไห้โหข้างเวทีเลย แต่ว่าไม่ขอพูดถึงรายละเอียดก็แล้วกัน
เป็นเรื่องส่วนตัวไม่ขอเล่ารายละเอียด ไม่อยากจะก้าวไก่
ก็ได้แต่ปลอบใจไปแล้วก็บอกไปว่า ขอให้ความจริงทำงาน
นี่แสดงว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ของสิริพรอำไพพงศ
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับเรื่องของสภาพจิตใจของเธอ
ขณะที่พี่นางสุริพรนะครับได้เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวี
บอกว่าหลังจากที่ได้เจรจาเรื่องการแบ่งทรัพย์สินกับอดีตสามีไปแล้ว
ตอนนี้ก็สบายใจมากขึ้นไม่ขอแสดงความคิดเห็นอะไรถึงอดีตสามีอีก
เพราะมีการทำสัญญาตกลงกันไว้ แต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งของการให้สัมภาษณ์นะครับเราก็จับ น้ำเสียงได้ว่าเสียงของพี่นางสุริพรก็สั่นเครือ โดยบอกว่ารู้สึกซาบ
ซึ้งใจเพราะได้กำลังใจจากแฟนเพลงและคนรอบข้างอย่างมากมายตอนนี้ถ้าจะร้องไห้เนี่ย ไม่ได้ร้องเพราะเรื่องอื่น
แต่ร้องเพราะความดีใจที่มีคนรักคนเมตตา ซึ่งตอนนี้ สิริพรอำไพพงศ์ได้กลับไปบ้านที่จังหวัดอุดรธานีแล้วนะฮะ
ถ้ามีเวลาว่างจากงานคอนเสิร์ตก็จะเข้าวัดอยู่ตลอด

ไม่ได้เป็นผู้จัดการส่วนตัวให้กับอดีตภรรยาแล้ว

ซึ่งตัวเองก็พอจะมีวิชาชีพ
ที่จะทำมาหากินเลี้ยงตัวเองได้

แล้ว ก็ ก็เอาตาม นั้นแกก็ขายบ้านหลังใหญ่ให้พ่อก็โอเค

มันต้องทำใหม่อะมัน ยังไง